วันนี้มีการสืบพยานฝ่ายโจทย์วันที่สองของคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋ม
เป็นคดีดังที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
แก๊งผู้ต้องหาก็คือแก๊งของนางสาวเปรี้ยวกับพวกรวมห้าคนด้วยกัน

แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือในชั้นการจับกลุ่มเนี่ย
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าฆ่าน้องแอ๋มแล้วก็หั่นศพนะครับ

ปฏิเสธก็ขึ้นอยู่กับว่าพยานหลักฐานต่าง
แน่นหนามากน้อยขนาดไหนแล้วล่ะครับ
สารจังหวัดขอนแก่นวันนี้นัดสืบพยานฝ่ายโจทย์วันที่สองนะครับ
คดีที่นางสาวปรียานุษย์โนนวังชัยหรือว่านางสาวเปรี้ยวกับพวกรวมห้าคน
ร่วมกันก่อคดีฆ่าหันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือน้องแอ๋ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็มีทนายความของฝ่ายโจทย์พ่อแม่ของน้องแอ๋ม
แล้วก็มีภูมิกับการสพเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ที่ต้องมาสืบพยานในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็พยานบุคคลต่างนะครับ
ปัญหาก็คือเรื่องของการกลับคำให้การของผู้ต้องหาโดยเฉพาะนางสาวเปรี้ยวนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทนายความในฝ่ายของผู้ตายนะครับ
บอกว่านางสาวเปรี้ยวเนี่ยแม้จะให้การปฏิเสธรวมทั้งจำเลยทั้งหมดด้วย
โดยเฉพาะนางสาวเปรี้ยวที่ให้การแค่ว่าเป็นการพลั้งมือจากการปิดปากน้องแอ๋ม
แต่มือไปปิดจมูกน้องแอ๋มจนขาดอากาศหายใจ
แต่ตนในฐานะทนายฝ่ายโจทย์ไม่มีความหนักใจ
เรื่องที่จำเลยให้การปฏิเสธข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะการสืบสวนเรื่องราวต่างที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งพยานต่างหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ยืนยันชัดเจนว่าเป็นการฆ่าไตรตรองไว้ก่อนเป็นการฆ่าหันศพนะครับ
แล้วทั้งหมดก็สารภาพทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว
โดยตอนนั้นทั้งหมดก็สารภาพแล้วก็มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่า
แอ๋มได้เสียชีวิตหลังจากมาขึ้นรถของแก๊งผู้ต้องหาแล้ว
โดยจำเลยบางคนเคยยืนยันว่าน้องแอ๋มถูกล่อลวงมาขึ้นรถ
แล้วก็แยกที่นั่งกันโดยนางสาวเปรี้ยวไปหลบซ่อนที่ด้านหลังรถ
ในจุดที่เป็นที่เก็บของเมื่อน้องแอ๋มขึ้นรถ
ก็มีการรุมทำร้ายใช้ถุงดำรัดคอจนสิ้นใจ
จุดนี้ไม่ใช่การพลั้งมือแต่เป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นการกลับคำให้การของจำเลยในชั้นศาลนั้น
ทนายความของฝ่ายน้องแอ๋มบอกว่าไม่หนักใจครับ
สินเป็นคนลงมาซื้อปูนก็ก็ให้การบอกว่า
ขณะนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่

หลังจากนั้นก็จะไปที่รีสอร์ทสิรินธร

ทีแรกเนี่ยจะเอาศพอ่ายังตอน

ทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์ครับ
นะทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์มีการส่ง อาหารนะมีอาหาร มีมีอาหารมี มีลมหายใจ มีสิ่งที่อยู่ในกระเพาะ
และที่สำคัญก็คือที่เด็ดก็คือคำสารภาพของผู้ต้องหา
ส่วนคดีแพ่งนะครับที่ฝ่ายจำเลยก็สู้คดีเหมือนกันนะครับ
ทางทนายครอบครัวของน้องแอ๋มยืนยันว่าฝ่ายจำเลยก็คือฝ่ายนางสาวเปรี้ยว
ต้องชดใช้ให้กับฝ่ายของครอบครัวน้องแอ๋มสิบล้านสามแสนบาทนะครับ
เพราะว่าน้องแอ๋มเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ทำงานมีรายได้เดือนละหนึ่งแสนบาท
ส่งให้แม่เดือนละสามหมื่นบาทเขาก็คิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
สารจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานทั้งหมดหกนัดนะครับ
ก็จะต้องสืบพยานไปจนถึงสิบสามมีนาคมปีนี้นะครับ
แล้วก็ค่อยว่ากันต่อในขั้นตอนต่อไปนะฮะ

หลังจากนั้นจะเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย

ครอบครัวของแอ๋มผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
จะเดินหน้าต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ
ยืนยันว่านี่เป็นการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแน่
เพราะว่าอันนี้โทษหนักมากถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ